ขวดน้ำยาล้างเล็บขวดเล็กๆอะ ประมาณนั้น อ๋อ แล้ว

ด้านหลังเราเราไม่รู้ตัว ไม่รู้ค่ะ
ถ้าท่านเอาแม่ท่านเข้ามาได้หนูเข้าเลย เอาผมอยากแม่มันทำไมแม่ไม่มี
หมายจับอะนี่มี หมายจับ เนี่ย หนูก็ไม่ใช่ผู้ต้องหา อันนี้ หนูไปศาลแล้วแต่ทีนี้มันออกมาได้ไงไม่รู้ หนูเจ็บเท้าก็เลยไม่ได้ ไป หนูก็ไป ทุกนัด นั่นแหละ อืม ไม่รู้ อ่าอ่า เชิญเชิญไปว่ากันเอามาดิเอาดิเอาดิเอาดิทำเลยทำดิทำดิทำดิอ่า ออกไปอย่ามาแตะต้องตัวหนู
เมืองชัยภูมิลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะเหตุสาดน้ำกรดที่ห้องพิพากษาที่หนึ่งชั้นสามศาลจังหวัดชัยภูมินี่สาดกันต่อหน้าศาลเลยนะ คนเจ็บคือนางกาญจนาสุยะไขคนนี้เจ็บหนักสุดเพราะว่าโดนสาดเข้าหน้าแล้วก็แขนขวาเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยเจ็บที่ขาซ้ายตำรวจศาลเนี่ยมีแผลที่แขนซ้ายกับหน้าอกค่ะ คนก่อเหตุ
คือนางสาวณัฐิยาพรไตรนรงค์นะคะ เจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยคุมตัวฝากขังเอาไว้ที่ศาลจังหวัดชัยภูมิก่อน เจ้าตัวยังโวยวายไม่พอใจเจ้าหน้าที่อยู่เลยอะค่ะ สอบสวนเบื้องต้นศาลจังหวัดชัยภูมิเนี่ยนัดไต่สวนข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ฝ่ายโจทก์คือนางกาญจนาที่โดนสาดน้ำกรดเข้าหน้าค่ะ เธอคัดค้านการประกันตัวจำเลย เพราะกลัวที่จำเลยก็คือนางสาวณัฐิยาพรเสื้อเหลืองคนเมื่อกี้เนี่ยโพสต์ขู่ฆ่า เธอเลยขอคัดค้านการประกันตัว คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้อะค่ะ ครับ

มอบอำนาจให้นางกาญจนาไปแทนกลายเป็นนางกาญจนาโดนสาดน้ำกรดเจ็บเลยอะค่ะ
แรกก็ยังแบบทำยังไงดีวะก็คุยกันแล้วเออเรา

เริ่มเสียหายแล้วอะไรเงี้ย จากนั้นก็จะเริ่มมีคนทักเข้ามาเรื่อยๆ
เขาเอาเราไปโพสต์ลงเพจ หมาแมวป่วยรักษาได้อะไรเงี้ยคืออันนั้นยอดไลค์แบบ
เป็นแสนเลยอะ คือคน ตามเยอะมากอะ แล้วจากนั้นมันก็เริ่ม โอ้เป็น แสน
คนเริ่มทักเข้ามาเยอะๆเยอะๆเลยนะ เราเริ่มเสียเสีย อ๋อ เห็น
เข้ามาหาคุณหมอเอง ครับ โทรมามีมีขู่มีอะไรไหม คนนั้นเหรอ โทร อ่าตอนแรก
เขาโทรมาก่อนว่า เป็นหมอใช่ไหมบอกใช่มึงฟ้องกูเหรอ

วันนี้เราส่งทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ

ผู้ใหญ่บอกอู้บ้านนี้อะ

ไม่ใช่แค่ตัวฝ่ายหญิงผู้ก่อเหตุนะ

ผู้ใหญ่เองก็โดนด่ามาแล้ว

ทะเลาะกับใครเป็นข่าวทุกครั้งพี่หุย

หลังคาเพื่อนข้างบ้านขึ้นไปด่าเขา

ปลาไข่ไก่ใส่บ้านที่อยู่ติดกัน

เคสต่อไป สามสิบ ธันวาคมปีเดียวกัน

ถือเสียมวิ่งออกมา

ตัวเองพลาดท่าล้มลงแล้วก็ยังไม่หยุดฟาดอีก
ก็เป็นข่าวทุกรอบนี่ไงคะ คนเห็นคลิป คนฟังเรื่อง คนถาม
คำถามเดียวกันหมดเลยว่า เขาป่วยทางจิตไหมอะ
เขามีอาการป่วยหรือเปล่าครอบครัวนี้ ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ป่วยแน่นอน
เพราะไม่เคยเห็นเข้าไปบำบัดหรือว่ารักษาตัวเลย ด้านคดี
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อน

ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกคุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำแล้ว

จากตอนแรกโดนหมินประมาทด้วยการโฆษณาใช่ไหมคะ

โดนทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานในศาลด้วยนะคะ

ขณะปฏิบัติหน้าที่โดยไตรตรองไว้ก่อน
และทำร้ายร่างกายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เอ้า หนักๆไปอีกหลายข้อเลย